ศพที่เจอที่อะไรนะ
ฆ่าหั่นศพแล้วก็เผาอำพลาง
ตัวเนี่ยท่อนตัวเนี่ยไปอยู่ที่วังน้อย
แต่ว่าไอ้แขนขาไปอยู่บางปะอิน
แต่หัวเนี่ยหายไป ตอนนี้หัวยังหาไม่เจอ แล้วตอนแรกคิดว่าศพแบบนี้ร่างแบบนี้

ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับตำรวจควบคุมตัวได้แล้ว
คือจับภรรยาก่อน
บอกว่าน่าจะเป็นฝีมือภรรยาแต่เป็นฝีมือของการบงการหรือทำเอง

คดีนี้นะครับอย่างที่ก๊อฟกับปุ้ยได้เล่าไปเบื้องต้นฮะ
มีคนพบชิ้นส่วนชายนิรนามอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ถูกทิ้งไว้ในสองจุดที่พระนครศรีอยุธยา
จุดแรกคือที่ดินในโครงการบ้านจัดสรรร้าง
ตำบลชะแมบอำเภอวังน้อยศพเนี่ยอยู่ในสภาพนอนหงาย
ท่อนแขนท่อนขาศีรษะถูกตัดทิ้งกลางหน้าอกมีบาดแผลถูกแทง
หัวนมด้านขวาถูกตัดทิ้งครับ
สภาพศพเนี่ยถูกไฟไหม้ไปประมาณสามสิบ
ส่วนจุดที่สองริมถนนสายสามสี่เจ็ดบางปะอินนะฮะมุ่งหน้าบางปะหัน
หมู่เก้าตะบนบางประแดงอำเภอบางปะอินครับห่างจากจุดแรกไปถึงสี่สิบแปดกิโลเมตรเนี่ย
มีชิ้นส่วนท่อนแขนและขารวมหกชิ้นด้วยกันจุดนี้
นำใส่ถุงดำมาเผาอำพลางเช่นเดียวกัน
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นศพเดียวกันครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ทั้งสองจุดเลยได้ข้อมูลบอกว่าที่จุดแรกคือบริเวณโครงการบ้านจัดสรรร้าง
มีคนงานในโรงงานคอนกรีตที่อยู่ใกล้เคียงเล่าบอกว่า
คุณนักข่าววันเกิดเหตุตีสี่ได้นะผมมาทำงานครับนะฮะคงมาเข้ากะแหละ
ก็ยังไม่พบว่ามีการเผาย่าแต่ชั่วโมงเดียวถัดมาตีห้าครับ
มีคนงานออกไปตลาดบอกว่าไฟกำลังไหม้นะ สงสัยมีคนแอบเผาขยะ
นาฬิกาครับคนงานอีกคนออกไปใส่บาทไฟมอดแล้ว
แล้วก็ขี่รถจักรยายนกลับเข้ามาในโรงงานตอนเจ็ดโมงครับ
ได้กลิ่นเอ๊ะกลิ่นนี้มันแปลกๆนะมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเนื้อไหม้อะ เออมันเหมือนเนื้อไหม้ อืม
กระทั่งแปดนาฬิกาครับคนงานขับรถแบ็คโฮ
ซึ่งมีความสูงประมาณสามเมตรผ่านจุดดังกล่าวก็เลยเหลือไปเห็นครับ
เฮ้ยมันคล้ายชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ย ไม่ไกลจากถนน
จอดรถลงไปดูอ้าวมันเป็นชิ้นส่วนมนุษย์จริงนะครับ
จึงสันนิษฐานไว้ว่าไอ้เหตุฆ่าไอ้เหตุเผาอำพลางเนี่ยนะฮะ
มันน่าจะอยู่ช่วงตีสี่ถึงตีห้าครับคุณผู้ชมครับ
เห็นแต่ไฟลุก ลีๆแล้วจะหมดแล้วลีๆแล้วมีควัน ผมก็สังเกตดูใครมาจุดขยะนี่ผมขี่รถมาใจไปเรื่อยรอยรถปิกอัพมากลับรถอะไรตรงนี้ผมว่าอย่างนี้ เป็นรอยยังไงพี่ตรงนั้นเป็นมันรอยรถปิกอัพมันเป็นยังไงครับ มันรีบเหมือนมันรีบหมุน หมุนล้อไวๆถ้ารถ มันทิ้งขยะธรรมดาจะไม่รีบอย่างนี้จะหมุนล้อช้าๆ แล้วมันจะ
ไม่มีรอยแบบรอยเกาะกับดินเยอะพูดง่ายรอยเกาะกับดิน อีกจุดหนึ่งที่ไปตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมก็คือริมถนนสายสามสี่เจ็ดบางปะอินนะฮะ
ตรงนี้อย่างที่เราได้รายงานไปว่าเป็นจุดที่ไปพบแขนกับขา
เฉือนออกมาจากลำตัวแล้วก็เอาไปเผาอำพลางตรงเนี้ยนะฮะ
จุดที่ไปเจอเนี่ยมันอยู่ห่างถนนประมาณสักสองเมตรได้
จุดที่เอาแขนขาไปเผามันอยู่ใกล้กับคูน้ำ
มันมีต้นไม้มีย่าขึ้นปกคลุม

พงหญ้าที่อยู่ริมถนนมันก็ถูกเผาไป
ราบเป็นแนวสักสิบเมตรอย่างที่เห็นในภาพ
มันก็จะเป็นรอยเผารอยไหม้ดำนะฮะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปขอดูกล้องวงจรปิดตามร้านค้าแล้วบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
แต่ว่าคือมันไม่มีจุดไหนที่กล้องมันส่องมาถึงจุดที่เจอศพเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตอนสี่ทุ่ม
มันก็ยังไม่มีเหตุการณ์ที่มีคนเอาอะไรมาพงมาเผายังไม่มี
แต่หลังจากทราบว่ามีคนเห็นเห็นเรื่องของการเอาซากของแขนขาไปเผา
แล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กก็เลยมีคนเข้ามาบอกว่านะฮะเขาผ่านจุดนี้
ตอนตีสี่สามสิบจุดนั้นเห็นมีไฟไหม้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว
ไปฟังเสียงพยานจากชาวบ้านคนนี้หน่อยนะฮะ
ก็เห็นไฟมันลุกข้างทางครับตรงช่วงนั้นก่อนถึงสะพาน

ไฟมันก็แรงอยู่นะเพราะมันมืดตรงนั้นนะมันมืด
ซึ่งปกติเราผ่านตรงนี้ทุกวันไหมพี่ ช่วงเวลาเนี้ย ใช่ใช่
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่ตำรวจสันนิษฐานเอาไว้ในจุดแรกว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่าจะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสี่เป็นต้นไป
ถึงสักประมาณตีสี่ครึ่งที่มีคนเอาศพเนี่ยไปทิ้งแล้วก็ไปเผาเอาไว้ทั้งสองจุด
ทั้งที่วังน้อยแล้วก็บางปะอินนะครับ
ความคืบหน้าของคดีพลตำรวจตรี สุพัทธีบุญครอง
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่งได้มีการประชุมกับชุดสืบสวน
ระดมคลี่คลายคดีจากหลายหน่วยงาน
ล่าสุดค่ำที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้
ตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้วครับ
นั่นก็คือภรรยาของผู้ตาย
ตำรวจมีหลักฐานซึ่งเชื่อได้ว่า
นะภรรยาเป็นคนลงมือฆ่าหันศพสามีตัวเอง
แล้วผู้ต้องหาเองรับสารภาพแล้ว
แต่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
มูลเหตุจูงใจว่าคุณก่อเหตุฆ่าสามีเพราะอะไร
มันมีความหึงหวงมันมีความอะไรนอกใจกันหรืออย่างไร
แล้ววิธีการที่คุณก่อเหตุเนี่ย
มันยังไม่ทราบได้ว่าภรรยาคนนี้ทำคนเดียวหรือเปล่า
ชำแหละศพคนเดียวหั่นศพคนเดียว
เอาศพไปทิ้งไปเผาคนเดียวทั้งสองจุดหรือไม่อย่างไร
หรือมีคนร่วมขบวนการในการทำเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
เดี๋ยววันนี้ตำรวจจะแถลงข่าวผลการสืบสวนเมื่อคืนนี้
หลังจากที่ภรรยาสารภาพรวมทั้งจะคุมตัวภรรยาคนนี้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุในวันนี้ด้วย
เดี๋ยวคงจะทราบว่าเขาทำเองหรือมีคนอื่นมาช่วยกัน
ในการชำแหละศพแล้วก็แยกชิ้นส่วนไปเผาตามจุดต่างๆนะครับ ค่ะ